ก่อนไม่สูญสิทธิ์เยียวยาผู้ถูกจับกุมนิรโทษกรรมความผิดเกี่ยวกับที่
แบบ One Stop Service ที่สูงสุดในระดับพื้นที่จะกำหนดนโยบายเร่งด่วนเพื่อที่จะ
ของผู้สูงอายุจากอัตราส่วนของวัยทำงานต่อผู้สูงอายุที่ลดลงทุกปี
และกระตุ้นให้ประชากรไปทำงาน

เพราะผมลงเลือกตั้งซ่อม เมื่อเดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
สอง ก็สามปี สามปีกับ
สี่ปี แต่ลงครั้งนี้เราเปลี่ยนพรรคด้วย
เปลี่ยนสีเสื้อ เออ เปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างเลย

ถ้าถามผมก็ต้องบอกว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต

ไม่ใช่เพราะผมคนเดียวนะมีหลายคน

ความลงตัว นะของแต่ละอย่าง

สามารถที่จะนำสื่อนะครับให้พี่น้องประชาชนได้
ส่วนเลิกเนี่ยก็คือก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง

มันก็คงเขาเรียกว่าเก่งบวกเฮงนะฮะ

ทีครับ มามามาตีมา

เมื่อเวลาที่สุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป็นสุดท้ายที่สุดท้าย
เมื่อเวลาที่สุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป็นสุดท้ายที่สุดท้าย
เมื่อเวลาที่สุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป็นสุดท้ายที่สุดท้าย
เมื่อเวลาที่สุดท้ายมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป็นสุดท้ายที่สุดท้าย